ปลาเผาไหมล่ะปลาเผา ถ้าเป็นปลาเผาชอบกินปลาอะไรเผากัน เออ
พี่นี่ปลาช่อน ก็ได้ นะปลาช่อนเผามันต้องแหม่เด็ดปลาช่อนเออ ปลาช่อน

ปลานินปลานินเผาตัวสี่ร้อยไหวเหรอ
ปลานินมันจะ มันจะตัวแค่ไหนกันเต็มที่ก็เท่านี้

ขายที่ไหนอะ ที่แพร่ นะครับ หาด แห่หาดแห่ธาตุพนมน่ะโอ้ยปลาเผาสี่ ร้อยจริงด้วย

แพงไหมล่ะนักท่องเที่ยวเขาถาม
ตัวนี้โอ้โห ต้องกินไอ้เกล็ดมันด้วยนะเกลือด้วยนะเสียดายโฟมกินให้หมดเลย

เออเนี่ยครับปลานินเผาตัวสี่ร้อยปกติตัวสองร้อย
ถ้าไม่ปกติตัวสี่ร้อย ปีกไก่ทอดนี่ร้อยห้า อืม
ไอ้ค่ากระท่อมไม่ไม่ใช่ใบกระท่อมนะไอ้ที่มานั่งกันเนี่ย

แต่ถ้าเราสั่งอาหารเขาเนี่ยนะ แม่ คือ ถ้าปกติเนี่ยกระท่อมฟรีถ้าสั่งอาหาร
เออแล้วทำไมถึงต้องเสียตังค์ร้อยหนึ่งอะก็ในเมื่อก็สั่งอาหารเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
โดนเอาเปรียบเขาบอกเขาโดนเอาเปรียบ
พัง ไอ้ร้านอื่นพังไปด้วยแต่ไม่รู้ร้านอื่นขายราคานี้หรือเปล่า
ทำอย่างนี้นะครับมันจะพังทั้งหมดครับคุณผู้ชมฮะ

ถ้าใส่เสื้อแบบนี้ไปต้องท่านผู้ว่าราชการจังหวัด

หมายถึงลูกค้าหรือว่าเจ้าของร้านไม่แน่นะ

อิ่มแน่ ปลาตัวสี่ร้อยนะครับเออ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อที่จริงนี่นี่มันก็น่าเที่ยวอยู่นะตรงนี้
วางมาตรการป้องกันแก้ไขกันแนะนำผู้ประกอบการมีมาตรฐานหน่อยเถอะ
ในการที่จะรับรองและรองรับลูกค้า
ประชาชนนักท่องเที่ยวที่เขามาเนี่ย

ติดตั้งป้ายแสดงราคาให้ชัดเจนและแจ้งให้นักท่องเที่ยว
ทราบถึงเงื่อนไขราคาก่อนจะซื้อขายอาหารเครื่องดื่มนะครับ
แต่ส่วนใหญ่น้ำแข็งดอมคุณผู้ชม
ไปถึงแล้วอะปลาตัวสี่ร้อยก็ต้องกินเปล่าวะ

ไปถึงก็ต้องทนกินล่ะราคานี้ก็ต้องเอาล่ะ
พาลูกพาหลานพาแฟนไปแล้วนะ
โอ้โหไหวเหรอครับคุณผู้ชมฮะ
นี่ครับการเช่าแพรริมหาดป้องกันการฉวยโอกาสในการโกงราคา

จะมีการจัดตั้งกองอำนวยการประจำหมู่บ้าน
มารับเรื่องร้องทุกข์แล้วก็ไก่เกลี่ย
หากพบดราม่าราคาสินค้าเกิดขึ้นแล้วก็

มันจะได้ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนครพนมไง
โอ้โหนี่แหละครับไปแล้วมันต้องเที่ยวล่ะแบบนี้แต่ว่า
หรือยังไงหรือว่าถ้าร้านค้า
มีใครไปเรียกเก็บค่าเช่าที่เหรอ
ค่าเช่าที่แพงหรือยังไง เลยต้องมาขึ้นราคานะ
มาบอกนะมาบอกนะครับเดี๋ยวจะได้เอาเสนอ
อีกด้านหนึ่งให้แต่อย่างนี้ไม่ไหวจริงครับปลานินเผาสี่ร้อยบาท
ดูหลายร้านนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งก็
ตัวละร้อยยี่สิบบ้างร้อยห้าสิบคือไม่เกินสองร้อยอะ
ส่วนใหญ่ปลานินเผาอะนะ ก็ไม่รู้อะ
เรื่องของการแจ้งราคาอันนี้ก็สำคัญนะพี่
ก็อีกแหละน้ำแข็งน้ำแข็งจูงเลมี่ไปแล้วเนี่ย
ปาไปเที่ยวกับครอบครัวแล้วเนี่ยอ๋อ
ปลาตัวเท่าไหร่ตัวสี่ร้อยจะพาลูกกลับเหรอ
นี่ไง อะ เห็นแบบนี้แล้ว
ยังไงต่อดีคุณผู้ชมหรือเคยเจออะไรแบบนี้
ส่งข้อความมาบอกกันได้นะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้
ว่าเวลาคุณเจอแบบนี้คุณทำยังไงนะคะ